ต่อเนื่องกันที่เหตุการณ์ไฟไหม้

สำหรับคนที่ชอบดื่มสุราจนเมา
แล้วก็สูบบุหรี่ชายคนนึงค่ะ

แต่ตอนสูบบุหรี่เนี่ยปิดประตูปิดหน้าต่างทุกบานเลยนะคะ

้นบุหรี่ไปติดกับที่นอนจนเกิดไฟลุก
แล้วก็สำลักควันไฟเสียชีวิตค่ะ
ตำรวจภูทรศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์

อยู่หมู่สองบ้านโนครั่งตำบลขวาวใหญ่
หลังรับแจ้งว่ามีคนเสียชีวิตจากเหตุไฟไหม้ที่นอน

นายเพียรอิ่มใจอายุห้าสิบเจ็ดปี

ตามร่างกายไม่มีร่องรอยถูกทำร้าย

คือนางภูลวิริยวัฒน์อายุหกสิบปี

แต่พอไปถึงไม่เจอคนในบ้าน

ปรากฏว่าน้องชายนอนเสียชีวิตอยู่

แต่ว่าที่นอนถูกไฟเผา
ก็เลยแจ้งตำรวจให้เข้าไปตรวจสอบ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะคะ

พอกลับถึงบ้านเนี่ยจะปิดประตูหน้าต่างทุกบาน

คาดว่าไฟจากก้นบุหรี่นี่แหละค่ะ
ไปจุดติดกับที่นอนแล้วก็เกิดไฟไหม้

แล้วก็ขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิต
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนพยานบุคคล

เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ